เอาละครับสำหรับคนรักรถตรวจสอบรถของคุณซะหน่อยนะครับ

น้ำมันเครื่องต้องใช้ที่เหมาะสมแล้วก็เหมาะกับรถของเรานะครับ
เพราะว่าจะลดการเสียดสีเรื่องของโลหะ
แล้วก็เครื่องยนต์เสียดสีความสึกหรอต่างได้นะครับ
มีข้อสังเกตในการเลือกน้ำมันเครื่องให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กันครับ
การเลือกน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์นะคะ
อาจจะเป็นเรื่องที่ดูแบบง่ายนะคะ
แต่หลายคนทำเครื่องยนต์พังกันมาแล้วนะคะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าเลือกน้ำมันเครื่องไม่เหมาะกับสภาพของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันนี้หลายคนเกิดความสับสน
เพราะว่ามีน้ำมันเครื่องหลายยี่ห้อหลายประเภทซะเหลือเกินจะเลือกแบบไหนดี
ในวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้ำมันเครื่องแต่ละประเภท
ให้เหมาะสมกับสภาพเครื่องยนต์ของคุณกันค่ะ
ประโยชน์ของน้ำมันเครื่องมีอยู่มากมายค่ะ
ช่วยหล่อลื่นเครื่องยนต์ช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์
ป้องกันการรั่วของกำลังอัดและทำหน้าที่ทำความสะอาด
ซึ่งตัวน้ำมันเครื่องนั้นจะชะล้างเศษโลหะที่เกิดจากการเสียดสีกันภายในเครื่องยนต์
และนำลงสู่อ่างน้ำมันเครื่องเพื่อป้องกันการอุดตันค่ะ
ประเภทของน้ำมันเครื่องแบ่งออกเป็นน้ำมันเครื่องแบบธรรมดาหรือซินเตติก
ผลิตจากน้ำมันหล่อลื่นที่กลั่นจากน้ำมันปิโตเลียมใช้งานได้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตร
น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์หรือเซมิซินเตติกผลิตจากน้ำมันหล่อลื่นธรรมดา
กับน้ำมันชนิดสังเคราะห์ใช้งานได้ประมาณ ห้าพันถึงเจ็ดพัน กิโลเมตร
และน้ำมันเครื่องสังเคราะห์หรือฟูลี่ซินเตติกผลิตจากน้ำมันหล่อลื่นที่สังเคราะห์จากน้ำมันปิโตเลียม
ใช้งานได้ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร
อย่างไรก็ตามการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ต้องมีความระมัดระวังให้มาก
จากในปัจจุบันมีการใช้คำว่าซินเตติกบนฉลากน้ำมันเครื่องอย่างแพร่หลาย
ซึ่งข้อความเหล่านี้ไม่ชัดเจนว่าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือกึ่งสังเคราะห์
ดังนั้นจึงควรอ่านฉลากหรือข้อความภาษาไทยประกอบด้วย
เพราะบางชนิดก็เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาเท่านั้นค่ะ
เมื่อได้รู้จักกับประเภทของน้ำมันเครื่องกันไปแล้ว
คราวนี้เราก็ไม่หลงไปกับน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้คุณภาพกันแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมามีผู้นิยมใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์จำนวนมาก
แม้จะมีราคาแพงเพราะเป็นห่วงเครื่องยนต์ว่าจะมีการศึกหรอ
แต่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยเช่นนี้ก็มีผู้หันมาใช้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์แทน
เพราะราคาถูกกว่า เพราะฉะนั้นควรอ่านฉลากสินค้าอย่างละเอียด
ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อน้ำมันเครื่อง
หากไม่แน่ใจ ก็ควรถาม พนักงานในศูนย์บริการรถยนต์จะดีกว่าค่ะลองดูลองดู